ครูเนี่ยปวดหัวนะคุณชนะต้องเจอเรื่องราววุ่นวายแต่ละวันอย่างเรื่องของเด็กแกล้งกัน
แล้วก็มาฟ้องคุณครูค่ะคุณครูค่ะ

โอ้โหครูต้องนั่งฟังอย่างนี้ทุกวัน
ครูก็เลยเกิดวิธีใหม่คิดปิ๊งไอเดียมาเลยว่าเอาอย่างนี้ละกัน
ถ้าจะฟ้องครูนะเขียนคำร้องมาก่อนจ้า

เฮ้ยเขียนอย่างนี้เลยเหรอ
ถูกต้องฉีกทุกกฎที่เคยมีมา
นี่ค่ะเป็นการตั้งโต๊ะเปิดจุดยื่นคำร้อง
ให้กับนักเรียนชั้นปสองที่มีปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนหรือปัญหาอะไร
ถ้าอยากจะฟ้องอยากจะร้องเรียนคุณครูเนี่ย

นี่เป็นไอเดียของคุณครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านชะอำ
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
แล้วปัญหามันก็เกิดจากการที่
นักเรียนเนี่ยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
คุณครูก็ทนฟังไม่ได้ก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน
ครูเอาสมุดมาเล่มนึงมาเขียนบอกเลยว่าสมุดนี้
เอาไว้ร้องทุกข์ฟ้องได้ทุกเรื่องแต่ต้องเขียนคำร้อง
จะบอกเลยนะว่ามีการให้ระบุวัน
เรื่องที่ต้องการฟ้องให้ลงชื่อผู้ฟ้องด้วย
และที่สำคัญคุณครูไม่ได้ให้เขียนเฉย
ครูจะมีการมาไต่สวนสรุปและแก้ปัญหาให้
ยกตัวอย่างกันหน่อย เด็กชั้นปสองโดยเฉพาะนะ

มาสักเรื่องสิ เอาบางเรื่องบางเรื่องเอาดูนะ

ค่ะ วันนี้ วันนี้ เตชินต่อยหลังเพื่อน

ปอยครับปอยฟ้องครับ
เล่นกันแต่ทำไม่ถูก
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

ยังอีกเหตุการณ์หนึ่งอะไรอีกคะ ยังมีอีก
เหมือนกับเดินผ่านแล้วอะไรฮะ
แลบลิ้นใส่ เอออันนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ มันเป็นเรื่องหยุมหยิมตามภาษาเด็ก โอ้
แต่อยากรู้อย่างหนึ่ง ใครฟ้องเยอะสุด คือ
จากสถิติแล้วน้ำขิงกับปอยฟ้องมากที่สุด
เป็นคู่กัดสะบัดข่าวเหมือนเรานี่แหละ
ไปถามคุณครูบ้างค่ะคุณครูน้ำหรือนางสาวพันธิพาสุขช่วง
คุณครูบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะมีการจัดให้เรียนระบบออนไลน์มาหนึ่งปี
คุณครูก็กลัวว่าเดี๋ยวจะลืมซะก่อนการเขียนเขียนกันยังไง
ประกอบกับว่าวันเนี่ยนะเด็กจะมีเรื่องมาฟ้องครูอยู่ตลอด
นักเรียนเยอะปัญหาเยอะก็แย่งกันฟ้อง
ครูก็ไม่ทนจะฟังก็เลยปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมานะคะ
ให้นักเรียนได้เขียนหนึ่งแหละก็เป็นการฝึกให้เด็กรู้จัก
มีการคิดก่อนค่อยเขียนแล้วก็ฝึกเขียนด้วยว่าเขียนถูกไหม
อย่างเช่นเมื่อกี้เห็นคำว่ากระดานเด็กเขียนกาดานเห็นไหม

สอนให้เขียนถูกใช่ค่ะดีนะมีเฉพาะยุคนี้ยุคผมไม่มี
เพราะว่าอะไรอะ โอ้ไม่งั้นชื่อเต็มเลย
คุณผู้ชมฮะ ขอบคุณสำหรับ
การติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทาง